ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอู่รถแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะมีกลุ่มคนเนี่ยสักเกือบสิบคนได้ บุกเข้ามาเหมือนกับว่าจะมาตามเอาเรื่องเอาราวกับเด็กที่เป็นลูกจ้างในอู่รถหรือยังไรเนี่ยแหละฮะ อืม
ไปดูนะฮะว่าวิธีการที่เขาตามมาหาเรื่องมาเอาเรื่องกันเนี่ยเป็นยังไง
นี่ฮะ ทั้งท่อนไม้ทั้งก้อนหินทั้งอิดนี่เครื่องเข้าไปนี่โอ้โหเห็นไหม แล้วด้านในเขาเขาเป็น
รถของลูกค้าทั้งนั้นเลยนะครับมีสักแปดคนได้ทั้งคนโตทั้ง
วัยรุ่นเนี่ยครับทุกผู้ชมครับนี่เป็นอู่ช่างพรนะฮะ
เจ้าของอู่ก็คือนายวรทนเขตสิทธิ์หรือว่าลุงพร อายุหกสิบเจ็ดปีแล้ว
อยู่ที่สันทรายนะฮะที่จังหวัดเชียงใหม่ ลุงพรเอาคลิปนี้เนี่ยมาร้อง
ขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือทางคดีจากสื่อมวลชนบอกว่า
มีกลุ่มคนแปดคนไม่สวมหน้ากากอนามัยด้วยนี่เห็นชัดเจนว่า
เป็นใครบ้างบุกเข้ามาในอู่มาตะโกนเรียกคนในอู่ให้ออก
ไปหาแต่ใครจะกล้าออกไป มาตั้งแปดคนแล้วเนี่ยเอาวงอาวุธ
เต็มเลยก็ไม่มีใครออกไปหลังจากนั้นก็เป็นไปตามคลิปเลยมันก็
เครื่องปลาข้าวของใส่รถในอู่ใหญ่เลย ก้อนหินนะฮะท่อนไม้คือรถ
เนี่ยพังไปสองคันจักรยานยนต์อีกคันนึงนะฮะที่พังเสียหาย นี่ครับ
ร่องรอยต่างต่างนะครับทุกผู้ชมครับดูนี่อิดแบบนี้เลยนะโอ้โห
ไหนจะไม้อีกอะไรอีก ลุงพรบอกว่าพอเกิดเหตุก็ไปแจ้งความนะฮะแต่
ตำรวจยังไม่มาตรวจสอบที่อู่เลยจนกระทั่งเย็นเมื่อวานนี้ตำรวจ
เรียกเจ้าของอู่ไปให้ปากคำซึ่งทางลุงพรเจ้าของอู่เกรง
ว่าไอ้กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้เนี่ยมันจะย้อนกลับมาทำร้ายอีกนี่ดู
รถยนต์เห็นไหมฮะของลูกค้าเขา เป็นรถ ยับเยินนั่นน่ะ
โอ้โห แล้วอันทภาณที่ไหนไม่รู้บุกมาแล้วเนี่ยเครื่องใหญ่เลย
เออทั้งเจ้าของรถเจ้าของอู่เลยนะน่าเห็นใจนะครับ เราก็ตาม
เรื่องนี้ให้นะครับทุกผู้ชมครับทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
พลตมตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนาชัยนะฮะ
ท่านบอกว่าตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามจับกลุ่มตัวกลุ่มคนก่อเหตุอยู่นะครับ
ตอนนี้สาเหตุรู้แล้วมันเนื่องมาจากเด็กในอู่รถเนี่ย
ไปมีปัญหากับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้แถวร้านสะดวกซื้อซึ่งอยู่แถวอู่นั่นแหละ
พอกลับมาที่อู่ไอ้พวกนี้ก็ตามมาหาเรื่องจะเอาคืนแต่เขาไม่กล้าออกไป
มันก็เลยเครื่องปลาสิ่งของเนี่ยใส่รถเขาใหญ่เลยนะฮะที่เป็นรถลูกค้าทั้งนั้นนะครับ
ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับจากในคลิปมีแปดคนนะฮะที่ลุงพรเจ้าของอู่บอก
วันนี้ที่สพสันทรายมามอบตัวสี่คน อ่านี่ฮะนั่งอยู่ที่เก้าอี้นะสี่คน ค่ะ
ทั้งคนโตทั้งเด็กโอ้โหนี่ฮะ ณัฐพลพรหมมาบุญหรือว่าแบงค์อายุสามสิบพงศกรติบันเทิงหรือปาล์มอายุยี่สิบห้า มีครบ
อนุพันธ์เอกจีนหรือบิงอายุสามสิบสามอีกคนนึงเป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี
นี่คนโตไม่ห้ามเด็กกันบ้างเลยเหรอ นั่นน่ะสิคือนี่มีทุกช่วงอายุเลยนะคะตั้งแต่ เยาวชนวัยรุ่นวัยกลางคน อืม
หรือเด็กไม่บอกคนโตบ้างเหรอ อืมไม่รู้ใครต้องสอนใครแล้วล่ะจุดนี้
แต่ดูจากคลิปนี้ก็ ไม่มีใครห้ามใครเลยแต่ทั้งสี่คนเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะค่ะ
เขาบอกว่าเอาละเขาสารภาพว่าไปลงไม้ลงมือก่อเหตุทำลายทรัพย์สินที่อู่รถจริงแต่เขารู้จักกันแค่สี่คนนะ
ถามว่าแล้วอีกสี่คนก็มากันตั้งแปดคนเขาบอกพวกนี้ใครก็ไม่รู้อยู่ดีมาสมทบกับพวกผม
แล้วก็ปล่อยเขาเข้ามาอย่างนั้นก็ได้เหรอคะ เออมีอย่างนี้ด้วยนี่ฮะส่วนสาเหตุเนี่ยอ้างว่ามีเรื่องกับลูกชายของเจ้าของอู่
แต่ตำรวจยังไม่ปากใจเชื่อนะฮะที่ว่ารู้จักไม่รู้จักกันเนี่ยก็แจ้งข้อหาไว้ก่อน
เรื่องของบุกรุกเคหสถานแล้วก็ทำลายทรัพย์สินนะครับให้ประกันตัวไปนะเนื่องจากมามอบตัวไม่มีเจตนาหลบหนี
ลุงพรนะฮะท่านผู้ชมครับลุงพรกับลูกชายลูกชายอายุ๑๙
อู่นี่วันนี้ลุงพรให้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปดู บอกดูรถนี่ โอ้โห คันนี้พังเสียหายหมดเลยคันสีขาว
ลูกชายอายุสิบเก้าบอกว่าวันที่ก่อนจะเกิดเหตุที่อู่เนี่ย
ไปซื้อกาแฟกับเพื่อนสี่คนแถวร้านสะดวกซื้อแถวหน้าหมู่บ้าน
แล้วไปเจอกับเนี่ยหนึ่งพวกกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยไปเจอสองคน
จากแปดเนี่ยเจอสองคนตอนนั้นเขาขี่จักรยานยนต์มา
แล้วมีการมองหน้ากัน อ๋อมองหน้าอีกแล้วเหรอ
มองหน้ากันแต่ลูกชายของลุงพรบอกว่า
ผมก็ไม่ได้อะไรนะผมก็ กลับมาที่อู่เหมือนเดิม
จากนั้นไอ้พวกนี้ก็ขี่จักรยานยนต์มาตามหาเรื่อง
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามที่ปรากฏในคลิป
ลุงพรบอกว่าเกิดมาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย
นี่เกิดมาจนอายุหกสิบกว่าแล้วเนี่ย
แล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุติดต่อมายังลูกชาย
บอกว่าขอให้ไปถอนแจ้งความได้ไหม เอ้า
เดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด
แต่ลุงพรบอกว่ารถผมสองคันเนี่ยรถลูกค้าเนี่ยรถยนต์เนี่ย
จักรยานยนต์อีกคันนึงเนี่ยรวมแล้วร่วมสองแสนกว่าบาท

นั่นน่ะสิเอาเป็นว่ายืนยันว่ายังไงก็ไม่ยอมความนะฮะ
เพราะถือว่าเป็นเหตุที่อุกอาจมากลุงพรบอก
แล้วผมว่าท่าไม่ดีผมก็รีบขับรถกลับบ้านมาก่อน
กินเสร็จกลับบ้านเลย แล้วก็พอมาถึงที่บ้านเสร็จ
เขาก็อยู่ฝั่งนู้นเนอะแล้วเขาเพื่อนผมก็เดินไปอยู่หน้าอู่
แล้วก็มีปากเสียงกันแล้วแล้วก็วิ่งหากันแล้ว
ตอนนั้นยังมากันสองคนอยู่แล้วพอตีกันสักพักหนึ่ง
แล้วก็เห็นท่าไม่ดีมันมากันเยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ

เนี่ยตรงข้ามนะครับ เออเออแล้วก็ลูกหันท่าบดีกับปีกมาเยอะกะ ขัดตัวมานะ แค่มองหน้ากันมาได้ แล้วเขาก็โตยมา
รู้สึกจะมีเรื่องกันนะอูกำนะ แล้วลูกหันมันมีมีดไม่
ก็เลยวิ่งเข้าบ้านเนี่ยกะแต่ป้อมาหันป้อหันก็ในในในกล้องบังให้ลูกออกมากลัว มันมานักนะแบบ
ตึงมีดตึงเล็กอะ

ที่ชอบไปก่อเรื่องก่อราวเนี่ยอย่าไปคิดว่าแม่ถูกจับแล้ว
ติดคกติดคุกอะไรหรืออะไรยังไงเดี๋ยวก็จบกันไปไม่ใช่นะฮะ

เขาเรียกร้องค่าเสียหายได้นะฮะ
เป็นดิฉันฉันให้ซื้อรถใหม่ให้เลยนะดูจากสภาพแล้วอะ

เห็นใจเจ้าของรถจริงนะคะ